ชาวบ้านเนี่ยนะเขาบอกมาตลอดว่าเหมือนเคยเห็นหมีแม่ลูกอ่อน
ลงมาหากิน แล้วปรากฏว่าคุณวิถีชีวิตของคนชาวบ้านที่เขาอยู่ตามรอบป่า ครับ
เขาจะเข้าไปหาของป่ากัน
หลายคนก็พยายามระมัดระวังแต่ครั้งนี้ชายคนนี้ไม่รอดนะคะ
ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้กว่าห้าสิบคนพยายามไปค้นหา
ชายคนหนึ่งอายุ เจ็ดสิบสาม ปี ชื่อนายนาวาเผยสิริหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยหายไป
แล้วที่บ้านเนี่ยบอกว่านายนาวาออกไปหาของป่าและปรากฏไม่ได้กลับมา
ก็เข้าไปค้นหากันอยู่ในพื้นที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว
สุดท้ายพบร่างคุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะนอนอยู่แบบนั้นเป็นศพนะคะ
นายนาวาอยู่ในสภาพนอนตะแคงบาดแผลในชะกันเลย
ใบหน้าต้นคอเบ้าตาท้ายทอยลำตัว มีรูเขี้ยวฝังอยู่ที่ใกล้กับดวงตาด้วย
เจ้าหน้าที่นำร่างนะออกจากป่าแล้วส่งโรงพยาบาลวัฒนานคร
เพื่อชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดค่ะ
แต่เบื้องต้นน่าจะถูกสัตว์ป่าทำร้ายจนเสียชีวิตแน่นอนเพราะอะไร
เพราะร่องรอยบาดแผลมันเหมือนกับเป็นการถูกทำร้ายโดยหมีคุณ
ชาวบ้านเล่าว่าเห็นหมีมาหากินนะใกล้ๆสวนปาล์มของชาวบ้าน
ทางด้านผู้ใหญ่บ้านหวานคุณหวานใจนะคะก็เล่าว่า
นายนาวาคนตายเนี่ยมักจะออกไปหาของป่าแบบนี้แหละเป็นประจำเพราะอะไร
ระยะทางเนี่ยจากบ้านของเขากับป่าตรงนี้อยู่สักประมาณห้าร้อยเมตรเอง
แต่รอบนี้โชคร้ายค่ะคงจะไปเจอกับหมีแม่ลูกอ่อนแล้วมันห่วงลูก
ก็เลยทำร้ายผู้ตายจนเสียชีวิตญาติบอกไม่ติดใจหาสาเหตุการตายนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะถูกหมีทำร้ายจริงๆ แต่คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์นี้
นายอำเภอวัฒนานครสั่งแล้วนะคะสั่งการให้กำนันตำบลช่องกลุ่มประกาศเลยค่ะ
คุณผู้ชมถ้าอยู่ในพื้นที่นี้ฟังเราด้วยนะประกาศแจ้งเตือนห้ามห้ามห้าม
ห้ามประชาชนในพื้นที่เข้าป่าหาเห็ดในช่วงนี้โดยเด็ดขาด
เพราะก่อนหน้านี้มีชาวบ้านเห็นหมีในพื้นที่ไปแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวจะมีการประสานข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้
และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติปางศรีดา
ว่าจะมีวิธีในการที่จะผลักดันหมีกลับเข้าสู่ป่าลึกได้อย่างไร
เพราะตอนนี้มันอยู่ใกล้เขตชุมชนของชาวบ้านแล้ว
ก็ดูรอยสิครับเนี่ยร่องรอยอาจจะเป็นรอยอุ้งเท้าหมีหรือเปล่า

คุณผู้ชมครับสลับอารมณ์กัน